ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันก่อน

ผู้ชายคนหนึ่งใช้มีดเนี่ยฟันภรรยาตัวเองจนเสียชีวิต

เมื่อวานนี้จับได้นะฮะวันนี้พาไปทำแผน
คือคนก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าจับได้ว่าภรรยาเนี่ย
มีผู้ชายคนอื่น อ่าให้สัมภาษณ์ไปตอนที่ถูกจับที่ อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นกระบี่นะไป ตามจับได้ที่สงขลานะครับ ล้ ค่ะ
ห่มร้องไห้อ้างว่าครับแค้นใจอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แต่วันนี้ลูกสาวของผู้ตาย ออกมาบอกว่าขอชี้แจงแทนแม่หน่อย
นี่คือพ่อเลี้ยงของเธอ พ่อเลี้ยงเธอเนี่ย ค่ะ
วางแผนฆ่าแม่เธอเพื่อจะชิงเงินสองแสนบาท
นี่คือคนก่อเหตุนะครับนายประจวบนวลจันทร์อายุห้าสิบปีนะครับ
คือทาง ป้าสาว เนี่ยถูกนายประจวบ ทำร้าย เอาเรื่องจริงทุกอย่างเอาเรื่องจริงเลยครับ
จนเสียชีวิตในบ้านพักที่พื้นที่ตำบลเพลาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนค่ำ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
และเมื่อวานนี้ตำรวจตามไปจับนายประจวบได้
หนีไปอยู่ที่บ่อเลี้ยงกุ้ง ในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะจับได้เนี่ยตำรวจสืบสวนทราบว่าสาเหตุของการก่อเหตุนะครับ
ที่นายประจวบใช้มีดพระเนี่ยฟันภรรยาตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
สืบเนื่องมาจากนายประจวบที่เป็นสามี โมโห ที่เห็นภรรยา ก็คือป้าสาวเนี่ย
ไปนั่งกินกุ้งเผากับเพื่อนบ้าน ไปเรียกหลายรอบให้กลับบ้านไม่กลับสักที ค่ะ
เขาบอกเรียกอยู่สามสี่ครั้งกว่าจะกลับได้
พอเมียกลับมาถึงบ้านก็เลยทะเลาะกันแล้วก็ใช้มีดฟันเขาจนเสียชีวิตก่อนจะหลบหนีไป
นี่นะฮะ พอจับได้เนี่ยผู้ต้องหาก็อ้าง บอกสาเหตุที่ทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิต
เนื่องจากภรรยาแอบมีผู้ชายคนอื่น มาเห็นเนี่ยก็คือภรรยานอนเปลือยท่อนล่างแล้วคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่น
นี่คำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับทาง
ป้าสาวด้วยนะครับผู้ที่เสียชีวิตเพราะว่าไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
ทุกผู้ชมครับนี่คือวัดคลองเฉลิมนะครับ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปที่งานศพของป้าสาว
ญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ
วัดคลองเฉลิมที่ตะบนคลองเฉลิมอำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุง
นะเนื่องจากที่กระบี่เนี่ยป้าสาวไม่มีญาติอยู่เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทำร้ายจนเสียชีวิตในที่กระบี่นะคนร้ายหนีไปที่สงขลา
แต่บ้านเกิดเนี่ยญาติญาติอยู่ที่จังหวัดพัทธลุง
คุณปียชาติลงพื้นที่ไปได้คุยกับลูกสาวของป้าสาวนะฮะ
ลูกสาวอายุยี่สิบสามปีนะครับชื่อรุ่งสิริ
นี่ก็ไปเคาะโลงอยู่ข้างโรงศพของแม่แล้วก็คุยกับแม่
คือทาง รุ่งสิริบอกว่าเธอรับไม่ได้มาก นะ
กับคำโกหกกล่าวอ้างของพ่อเลี้ยงของเธอคือนายประจวบ
ที่มากล่าวหาว่าทำไปเพราะจับได้ว่าแม่เธอมีชู้
แม่เธอคุยกับผู้ชายคนอื่น ซึ่งแม่เธอไม่มีโอกาสจะชี้แจงอะไรเลย
เพราะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้วเธอเลยขอพูดแทนหน่อย
เธอบอกกับคุณปียชาติผู้สื่อข่าวของเรา
ว่าพฤติกรรมของนายประจวบที่มีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของเธอเนี่ย
เธอบอกเธอขอแฉหน่อยมันสุดทนจริงแม่เธอไปอยู่กินกับนายประจวบ
ตั้งแต่ตอนที่เธออายุได้สองขวบ แล้วตั้งแต่เธอจำความได้เนี่ย
นายประจวบพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นคนที่โมโหร้ายมาก
ชอบตบตีทำร้ายแม่มาตลอด บางทีเห็นแม่นี่ตาเขียวช้ำ
โดนพ่อเลี้ยงทำร้ายพอเธอเข้าไปห้ามโดนตบโดนตีไปด้วย โอ้โห
แม่เคยคิดจะพาเธอหนีไปหลายครั้งแต่หนีไม่ได้
เพราะนายประจวบขู่ว่าจะตามไปฆ่าฆ่าทั้งแม่ทั้งลูก
เมื่อห้าปีที่แล้ว แม่ของเธอก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดมารอบหนึ่งแล้ว
ตอนนั้นถูกนายประจวบเอาแก้วอะที่ทุบไปแล้วเนี่ยนะ
เอาแก้วเนี่ยมาทุบที่ท้ายทอยจนเศษแก้วเนี่ยบาดจนเส้นเลือดเนี่ย
โดนบาดเข้าไปอาการสาหัสนะฮะ แล้วตอนนั้นเนี่ย
นายประจวบไม่ได้ช่วยแม่นะฮะกระชากสร้อยคอทองคำจากคอแม่ค่ะ
แล้วหนีไป หลังจากนั้นย้อนกลับมา เอ้า
มาร้องห่มร้องไห้กราบเท้าขอโทษแม่ บอก จะไม่ทำอีกแล้ว
แม่ก็ให้โอกาสให้อภัย ก็กลับมาอยู่กินด้วยกันอีก
แต่พฤติกรรมของนายประจวบก็ไม่เคยดีขึ้น
ที่นายประจวบพ่อเลี้ยงของเธออ้างว่าเห็นแม่เนี่ย
เปลือยท่อนล่างแล้วคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่น
ความจริงแล้วไม่ใช่เลย ไม่ใช่ด้วย
คุณลุงสิริบอกขอแก้ขอชี้แจงหน่อยไม่ใช่แก้ตัว
ขอชี้แจงแทนแม่หน่อย แม่นุ่งผ้าเช็ดตัว ค่ะ
คุยกับญาติที่เป็นพี่เขยของแม่อยู่ ค่ะ
กำลังนัดกันเพื่อจะพาแม่ไปออกรถยนต์
จะได้เอามาใช้ในการค้าขายเพราะนายประจวบเนี่ย
ไม่ยอมให้แม่ทำมาหากินไม่ยอมให้แม่ใช้รถ
นายประจวบเนี่ยเอารถไปใช้เอง เมื่อวานเขาหาว่า
อะไรนะยอมให้เมียเนี่ยอยู่บ้านไม่ต้องทำงาน ใช่
แล้วเขาขับรถกระบะไปค้าไปขาย ใช่
นานนานกลับบ้านทีมาทีไรก็เห็นแต่ภาพเมียเนี่ย
คุยกับผู้ชายคนอื่น อันนี้ผู้ต้องหาอ้าง ใช่ค่ะ อืม
แต่ลูกสาวของผู้ตายเขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อย ค่ะ
นายประจวบนั่นแหละไม่ยอมให้แม่เธอเนี่ยทำมาหากิน
ไม่ยอมให้ใช้รถแม่ก็เลยคุยกับญาติที่เป็นพี่เขย
จะให้พาไปออกรถจะได้เอามาค้าขายนะ
แม่ไปถอนเงินสดจากธนาคารเอามาถือเอาไว้สองแสนบาท
เพื่อเตรียมไปออกรถค่ะได้เลิกไปออกรถเนี่ยนะฮะ
เลิกงามยามดีไปดูมาแล้วเนี่ยคือยี่สิบแปดมีนาคม
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันยี่สิบเจ็ดมีนาคม
เธอถูกนายประจวบใช้มีดฟันจนเสียชีวิต
คือจะออกรถเมื่อวาน แต่ว่าโดนฆ่าเมื่อวานซืน ใช่ อ่า
นี่แหละฮะ ส่วนเงินสดที่แม่เธอถอนออกมาสองแสน
และสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทของแม่
ก็ถูกนายประจวบเนี่ยขโมยไปด้วยหลังจากเกิดเหตุ
บอกว่าขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายประจวบให้ถึงที่สุดนะครับ
แล้วไม่ต้องมาขอเข้ามาศพอะไรแม่เธอด้วย
เพราะเชื่อว่านายประจวบตั้งใจจงใจ วางแผนฆ่าแม่ของเธอ
ไม่ค่ะไม่ต้องมาค่ะเขาใส่ร้ายค่ะ
เขาบอกว่าเขาคุยกับชายอื่นแม่ไม่ได้แก้ผ้าอะไรนะคะ
คือเป็นห้องส่วนตัวห้องนอนแม่ก็คือเขาแยกกันนอน
แม่ก็คือใส่ผ้าขนหนูนอนเฉยค่ะ
ไม่ได้เปลือยกายอะไรไม่ได้วีดีโอคอลอะไรค่ะ
คนตายพูดไม่ได้ค่ะ เอาให้หนัก จำคุกตลอดชีวิตไปยิ่งดีค่ะ
เพราะว่าจำคุกแค่สิบปีหรือเจ็ดปีสิบห้าปี
ยังไงเขาต้องออกมารังความหนูอยู่แล้ว
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของป้าสาวนะฮะ
นี่ป้าสาวปกติจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่วัดข้างวัดเพลาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะฮะ
แล้วก็ได้คุยกับแม่ค้าขายผลไม้ที่อยู่กับอยู่ติดกับร้านของผู้ตายนะครับ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวได้ปีกว่า
ก็ถือว่ากิจการกำลังไปได้สวยนะฮะเพราะว่าเป็นคนใจดีนะ
มีชาวบ้านมาอุดหนุนเยอะ มีรถแลกแจกแถมนะครับ
นิสัยดีนะครับเป็นมิตรกับชาวบ้านบางทีให้เด็กกินฟรีก็บ่อย
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นนายประจวบมาช่วยเมียขายของเลย
มีแต่ลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยมาช่วย ยืนยันว่าไม่มีผู้ชายคนไหนมาติดพันป้าสาว
แต่ป้าสาวเนี่ยเขาเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคน
เนื่องจากเป็นแม่ค้าที่อัธยาศัยดี ไม่คิดว่าจะถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ตอนนี้เพื่อนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยยังทำใจไม่ได้ เพราะสงสารป้าสาวมาก
มาซื้อแล้วแกก็คือแกพูดดีแกคุยดี ลูกค้าแกได้เยอะไอ้
แต่ว่าเราเห็นนะไม่มีนะ คือมีกับลูกค้า คือลูกค้ามานั่งกินแกก็คุย ไปธรรมดา
แต่เราเห็นนะไม่ใช่ว่ามีใครพิเศษไม่มี
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับเมื่อวานนี้ตำรวจสพคลองท่อม
เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุที่กระบี่เนี่ย
ได้รับตัวนายประจวบมาจากตำรวจที่สงขลาแล้วนะครับ
หลังจากตามจับได้ตอนที่หลบหนีไปนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยพาไปแบบเงียบ
นี่ครับหลังจากนั้นก็นำกลับมาคุมตัวต่อนะฮะ
โดยแจ้งข้อหาไว้เบื้องต้นคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ